มาดูคดียิงนักเรียนชายมสี่จนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วก็มีการคาดว่าผู้ที่ก่อเหตุยิงนักเรียนมสี่คนนี้
ก็เป็นเยาวชนวัย สิบห้า ปีเหมือนกัน
เป็นเหตุการณ์เข้าใจผิดกันนะฮะ
นายนิรันดิ์คดเลิศชาวบ้านบ้านเกษตรบูรณะ
ตำบลสแก่โพรงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ

ซึ่งเป็นพ่อแม่และผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชั้นม๔

ได้เข้าให้ข้อมูลกับตำรวจสพสองห้องครับ
เพื่อให้เป็นเบาะแสในการติดตามตัว

เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจและก็ไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ย้อนเหตุการณ์กันหน่อยนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบ นาที
ในช่วงหัวค่ำของคืนวันพระสบดีที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาครับ

ขี่รถจักรยานยนต์มาเพียงคนเดียว
แล้วก็มาถามหาชื่อคนชื่อบอล
ใครชื่อบอลบ้างใครชื่อบอลบ้างนะครับ
ซึ่งในหมู่บ้านมีคนชื่อบอลอยู่๓คน
จำนวนนี้ก็มีนักเรียนชายชั้นมสี่คนหนึ่งนี่แหละครับ
ที่ชื่อบอลด้วยเช่นกันที่ถูกยิงเนี่ยนะ
หลังจากนั้นวัยรุ่นคนดังกล่าวได้ขี่รถผ่านหน้าบ้านของนักเรียนมสี่
ก่อนที่จะชักปืนขึ้นยิงใส่กลุ่มของนักเรียน
ทำให้ตัวน้องบอลนักเรียนชายมสี่
อาการสาหัสแล้วก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนนึงเป็นนักเรียนหญิงชั้นมสี่
ห้องเรียนเดียวกันกับบอลที่ถูกยิงนะ
ก็ถูกกระสุนถากที่ขาบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ฟังเสียงของผู้เป็นพ่อของน้องบอลที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
เด็กวัยรุ่นอายุแค่สิบห้าปี
กล้าทำกับเพื่อนในหมู่บ้านของตัวเองขนาดนี้นะครับ
ก็อยากให้ทางโรงพัก แล้วก็ตำรวจในพื้นที่ เขตรับผิดชอบนะครับ
ติดตามตัวมาลงโทษตามกฎหมาย
เพื่อให้เป็นคดีตัวอย่างแก่เยาวชนต่อไปนะครับ
พฤติกรรมการก่อเหตุวันนั้นคือมันอุกอาจยังไง น่ากลัวไหม มัน

ก็คือเขาได้ วางแผนมาแล้วก็มา ดูพื้นที่ก่อนลงมือนะครับ
แล้วก็มาพอมาเห็นเพื่อนกลุ่มเพื่อนลูกกับเพื่อนเขาเนี่ย
มานั่งที่หน้าบ้านเพื่อรอส่งเพื่อนกลับบ้าน
เขาก็พอเขาเห็นเขาก็ได้
ย้อนรถกลับมาก่อเหตุครับใช้ปืนยิงเข้ากับกลุ่ม
คือคุณพ่อของน้องบอลบอกว่านอกจากจะเป็นเหตุอุกอาจแล้วนะ
แล้วก็ยังเป็นเหตุที่วัยรุ่นอายุสิบห้าปีเอง
แล้วก็เป็นเพื่อนในชุมชนก่อเหตุแบบนี้แล้ว
และคิดว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัวนะครับ
เพราะว่าผู้เป็นพ่อก็สอบถามจากลูกชาย
ลูกชายก็ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใคร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นการเข้าใจผิดครับ

เป็นเยาวชนอายุ สิบห้า ปี
แล้วก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกติดตามตัวแล้วนะครับ
ซึ่งหากภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ยังไม่พบตัว
หรือผู้ก่อเหตุยังไม่ติดต่อเข้ามอบตัว
ทางพนักงานสอบสวนก็จะขออนุมัติศาลออกหมาย

เชื่อว่าจะได้ตัวในเร็วนี้ครับ
ซึ่งจากพฤติการก่อเหตุเข้าข่ายกระทำผิด
ฐานพยายามฆ่าผู้อื่นก็ถือว่าเป็นโทษหนักนะครับ